อีกหนึ่งเรื่องเป็นภัยของสุภาพสตรี
กลางวันแสกแถวเอกมัย
ป้ายรถเมย์ประมาณสิบโมงสิบโมง

คือผู้หญิงคนนี้ไปนั่งรอเพื่อนไปรับ

สำเร็จความไคร้ใส่ด้านหลัง

ถูกต้องถูกต้องไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะฮะ

แล้วก็เข้าไปแสดงความเห็นกันเยอะแยะมากมาย

สำเร็จความไคร้ใส่ที่บริเวณด้านหลัง
ขณะที่ไปนั่งรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมย์

หลังจากเพจดังนำข้อความขึ้นไปโพสต์
ก็ทำให้คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกัน

เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยจำนวนมาก

ผมเพิ่งไปมาเองเมื่อวันศุกร์ตรงนี้

คุณไม่ได้ไปสิบโมงตอนนั้นใช่ไหม? แล้วคุณ เห็นอะไรไหม

ไม่เห็นแต่ตรงนั้นมันมีมุมอับพอสมควร
เพราะว่าคนมันจะไม่ได้เยอะแยะมากมาย
คือรถเยอะแต่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองก็ไปพูดคุยกันกับผู้เสียหาย

คือไปนั่งรอเพื่อนไปรับที่ป้ายรถเมย์ประมาณสิบโมงเช้า
จากนั้นก็มีชายคนหนึ่งสูงสูงหน่อยสักประมาณร้อยเจ็ดสิบห้า
มีหนวดนะผมอยากศกผิวขาว

จากนั้นชายคนนี้ก็เดินไปที่บริเวณด้านหลัง

สักพักหนึ่งรู้สึกเอ๊ะเหมือนอะไรมี
น้ำร้อนมาโดนที่หลัง
อุ่นร้อนนะเธอก็คิดว่าเอ๊ะเป็นแมวมาฉี่ใส่หรือเปล่าคิดคิดไปใน
ทางที่ดีไว้ก่อนแต่คิดว่า
ถ้าเกิดใช่คงจะเปียกกว่านี้ถ้าเป็นถ้าเป็นฉี่แมว นะฮะ เออเธอก็เลยหันไปดูอ้าวไปเจอผู้ชายคนนี้อยู่ในลักษณะที่อยู่ใกล้ตัว ใช่ เพราะมันจะเหลวๆหน่อย
เอากล้องเนี่ยไปถ่ายคือมือถือเนี่ยจะหันไปถ่ายแต่ผู้ชายเนี่ยเหมือน
รู้ตัวก็เลยรีบหนีหายไปจากนั้นเธอก็ตกใจนะฮะจึงไม่ได้มีการตามหาว่าเป็นใครเพราะกลัวเขาจะแบบกลับมาทำร้ายอีกนะฮะก็เลยรู้ว่าอ้าวโดนซะแล้วนะฮะนอกจากนี้ยังฝากเตือนเรื่องนี้ไป

อ่าแล้วเสร็จแล้วก็มีหนวดตรงอ่ามีหนวดผมอยากส่งหน่อยๆผิวขาวเขาก็แบบมายืนตรงนี้หลังเรา

เราก็เลยเราก็เลยเฉย

คราวนี้เราก็เลยนั่งเล่นเกมอะไรปกติ
จนนั่งไปสักพักเรารู้สึกร้อนหลัง

อ่าเสร็จแล้วเราก็เลย หันไปมอง

แล้วแบบเราตกใจมากเพราะมันมาชิดตัวมากค่ะ
ก็คือตอนนั้นเราก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าน่าจะใช่แน่นอน

มองขึ้นไปข้างบนก่อนว่าแบบใครอยู่ข้างหลังหรือเปล่า

มันควรจะแบบว่าเปียกกว่านี้อะไรประมาณนี้ค่ะ

พอหันมามองเสร็จก็เจอผู้ชายคนนี้แหละ
เราก็เลยคิดว่าเขามาแอบมองเราเล่นโทรศัพท์หรือเปล่า
แต่แบบมันประชิดตัวมากเกินไปเราก็เลยแบบรีบลุกขึ้นมา

แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงต่อดี

ก็ยืนคุยกับป้าที่สติไม่ดี

เขาก็รีบเดินเดินไปเลยค่ะ

ก็พาไปติดตามความคืบหน้าของคดีด้วยนะครับ
โดยพนักงานสอบสวนก็ชี้แจงว่า
ดูเรื่องของกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุอยู่
แล้วก็ไล่ล่าตามเส้นทางที่คาดว่าจะหลบหนีของชายคนนี้แหละ
โดยจะเร่งตามตัวให้เร็วที่สุดเพราะว่าถือว่าเป็นภัยสังคม

แต่ต้องไปดูว่าเขาอาจจะมีความผิดปกติทางสมองหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
พาเขาไปรักษาถ้าเป็นแบบนั้นจริง